ก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือตามต่างๆนานาที่ชาวบ้านใครดอกใครเข้ามาร้องเรียน
ล่าสุดเกิดเหตุที่เป็นอุบัติเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองไปดูไลฟ์ที่เขามีการไลฟ์แล้วเดี๋ยวต้องดูสภาพรถด้วยค่ะ

เออถอดเกือบยัง เออโอ้เออเออตีนตีนโทษโทษโทษโทษ.
เดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่า

เขาถ่ายเองใช่ไหม แล้วมีคนคอย ตอนที่ตอนที่เอาเขาใส่เปลแล้วมีคน ถ่ายตามนี่คือก็มีคนหนึ่งถ่ายให้เขาต่อใช่ ไหมฮะ อ๋ อค่ะ อืม อ้อค่ะ อืม อืมค่ะ อืมนะคะก็คือเจ้าตัวเนี่ยไลฟ์ใน Facebook ก็คือ ที่เพจของเขานั่นแหละ ว่าเนี่ยเขาเนี่ยแหละคือคนที่กำลังประสบเจอกับอุบัติเหตุที่ รุนแรงครั้งนี้ก็มีอาการแสดงความเจ็บปวดอาจจะ อ่าอ่า ครับ เออ
แขนตามขาต่างๆ ฟังจากเสียงร้องแล้วน่าจะเจ็บหนักนะ เป็นยังไงบ้าง เออแต่เราก็เป็นห่วง เออต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ ค่ะนี่คือคุณวีรพลรักเสมอวงนะคะแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตค่ะ
ก็เป็นเพจดังในอุดรธานีนะคะตัวเองเนี่ยเออไลฟ์ขณะที่โอ้
ได้รับบาดเจ็บเพราะมีอุบัติเหตุคนขับหลับในรถเสียหลักเลยพุ่งลงข้างทางนะคะ
แล้วถลายไปชนกับต้นไม้เนี่ยต้นไม้ขาดสองต้นเลยนะคุณ
สภาพรถเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูคือมันพังยับเยินจริงนะคะ
แต่ตัวเขาเองและคนขับรอดตายราวปฏิหารนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายอำเภอยางตลาดห้วยเม็กค่ะในจังหวัดกาฬสินธุ์
กู้ภัยมาถึงก็เร่งนำตัวเนี่ยนะคะส่งโรงพยาบาล
คุณวิรพลเนี่ยยังพอตอบคำถามยังพอพูดคุยได้
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าคุณดูสภาพรถสิ โอ้โห
กลับจากงานทอดกระถิ่นที่ร้อยเอ็ดจะกลับมาที่บ้านดุงเพราะอะไร
มีชาวบ้านมาร้องขอความช่วยเหลือหลายเรื่องก็เลยรีบกันขับรถ
แล้วก็สลับกันขับกับน้องชาย แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ย ครับ
น้องชายเป็นคนขับแล้วคิดแบบนี้ว่าน้องอาจจะหลับใน
ก็เลยทำให้รถมันเสียหลักแล้วตกไปข้างทางแบบนั้น
คุณวิรพลบอกโชคดีที่ถุงลมนิรภัยมันช่วยลดแรงกระแทกเอาไว้
แล้วก็เชื่อว่าเชื่อแบบนี้นะเป็นเพราะบารมีหลวงปู่พรม
วัดป่าประสิทธิธรรมรุ่นแรกนี่เจ้าตัวคล้องอยู่ด้วยนะคะ
เลยทำให้รอดชีวิตมาได้ในครั้งนี้อะโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดู
อะล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะเจ้าตัวก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ด้วย
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ตอนนี้เดี๋ยวจะมีการเข้าไปให้หมอ
ได้ทำการตรวจอาการอีกครั้งด้วยค่ะ ที่เขาไลฟ์เพราะว่าคือจริงๆแล้ว
ก็มีแฟนคลับเขาอยู่ในเพจเขาเยอะแหละ เออก็เลยแจ้งบอก เยอะค่ะ
คงบอกข่าวกันไปคนจะได้แบบมาช่วยกันอะไรแบบนี้
แฟนคลับที่ติดตามเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากว่าเขาปลอดภัยนะครับ